คุณผู้ชมคะทีนี้มาดูอุบัติเหตุหน่อยค่ะ

ใหญ่ขับรถมาแต่ว่าหลับใน
ใหญ่ที่ว่าเป็นรถสิบแปดล้อคุณผู้ชม
พอเขาหลับในแล้วไปพุ่งชนรถกระบะ

รถพ่วงข้างรถเข็นหมดเลยค่ะ

ซึ่งรถบรรทุกพ่วงสิบแปดล้อเนี่ยเขาบรรทุกม้วนกระดาษ
แล้วก็มาชนตรงร้านสะดวกซื้อบ้านเรือนของชาวบ้านสามหลังเนี่ยพังเลยค่ะ
จุดตรงนี้อยู่ปากทางเข้าวัดแสนภูดาต
ที่ขาเข้าบังปะกงนะคะอำเภอบ้านโพจังหวัดฉะเชิงเซา
คนขับรถพ่วงสิบแปดล้อเนี่ยคือนายปิติกรปะรกรรมอายุสามสิบสองปี
เขาเจ็บนะติดอยู่ภายในรถนะคะ
ชาวบ้านก็ต้องช่วยคนขับออกมาก่อน
แล้วนอกจากนั้นเจอพ่อค้าปลา
แล้วก็แม่ค้าอีกคนนึงที่ได้รับบาดเจ็บ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องประถมพยาบาลนะคะ

ก็นำตัวส่งโรงพยาบาลบ้านโพ
ทีนี้ความเสียหายทั้งหมดที่เกิดขึ้น
มันมีรถกระบะคันนึงนะแล้วก็มอเตอร์ไซค์สามคัน

ผู้ชายคนเมื่อกี้คุณผู้ชมคือนายปิติกร
คนขับรถสิบแปดล้อเขาบอกแบบนี้
เขาบอกว่าตอนนั้นเขากำลังขับรถ
จะไปส่งสินค้ามุ่งหน้าไปบางประกง
พอมาถึงจุดตรงนี้มันวูบวูบหลับใน
รถก็เลยเสียหลักค่ะไปชนกระบะที่จอดข้างทาง
แล้วก็พุ่งชนที่เหลือระเนระนาดหมดเลย

มอเตอร์ไซค์พ่วงข้างรถเข็นร้านค้าบ้านเรือน
เจ้าหน้าที่ก็ต้องเอาตัวของคนขับรถพ่วงสิบแปดล้อ
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ